คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คุณป้าคนนี้แกทุกข์หนักเหลือเกิน
เพราะว่าถูกเอาชื่อไปเอาชื่อไปใช้
แล้วกลายเป็นว่าคุณป้าเนี่ยนะมีเงินได้ปีหนึ่งเป็นล้าน

บางคนเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดา

แล้วเนี่ยป้าบอกว่าป้ารับจ้างได้ตังค์วันหนึ่งไม่กี่ร้อยเอง
ไม่ได้มีเงินได้ปีหนึ่งเป็นล้านเลย
แต่แถมที่สำคัญคือป้าต้องเสียภาษีปีหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทไง
โอ้โหมันผลักภาระมาให้คนอื่นเขานะ

ทีนี้เราไปหาคุณป้าสิรินภาพานเหนือ วัย หกสิบสอง ปี
ไปหาที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาไปถึงบ้านเลยนะคะ
ป้าบอกว่าดูสินี่คือเอกสารที่ให้ป้าต้องไปเสียภาษี
แล้วป้าก็ไปร้องทุกข์กับทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพิมายแล้ว

ไปใช้เสียภาษี ประจำปีของบริษัทแห่งหนึ่งแปด ปีมา แล้วค่ะคุณผู้ ชมแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาคุยกับเขาเลย เขาบอกว่า เขา ไป ของ
ป้าเนี่ยนะมีเงินได้คุณดูสิปีหนึ่งอะหนึ่งล้านสองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบบาท ดังนั้นจากเงินได้เท่านี้คิดมาแล้วว่าต้องเสียภาษีเท่าไหร่ภาษีปีหนึ่งเนี่ยที่ต้องเสียเนี่ย สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์ ครับ
แล้วสิ่งที่มันตามมาคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
โครงการเยียวยาต่างของรัฐ
ป้าไม่ได้เลยเพราะว่าถือว่าเป็นคนที่มีรายได้เยอะไง
นั่นสิอันนี้ ป้าก็เสียสิทธิ์ไปนะ
ใช่ค่ะป้าบอกว่าป้าในชาวบ้านธรรมดาเลยอาชีพรับจ้างเท่านั้นเอง
ทีนี้ก็เล่าย้อนให้ฟังว่าเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยนะ
เคยไปเป็นแม่บ้านที่บริษัทแห่งหนึ่งที่ระยอง
พอสามีป้าป่วยป้าก็ลาออกมา
มาทำงานรับจ้างอยู่ที่บ้านที่โคราชนี่แหละ
ทีนี้ตอนที่ป้าสมัครเป็นแม่บ้านของที่ระยองนะนะ
ป้าจำได้ว่าป้าเอาเอกสารพวกสำเนาทะเบียนบ้าน
เนาบัตรประชาชนให้กับบริษัทเอาไว้
อันนี้มันเป็นหลักปฏิบัติอยู่แล้ว
ที่จะต้องทำเวลาที่จะไปสมัครงานถูกไหม
ทีนี้ป้าบอกว่า เนี่ยแล้วป้าก็ไม่รู้เรื่องเลย
พอมา รัฐบาลมามีโครงการที่ จะ เยียวยา ตอนแรก ไป ทำให้
อย่างโครงการเราชนะ ป้าไปตรวจสอบ
ป้าก็ลงทะเบียนไปนะพอไปตรวจสอบปรากฏว่า
อ้าวมันขึ้นมาบอกว่าป้าเป็นเจ้าของบริษัทประกอบธุรกิจ
แล้วมีรายได้ปีละล้านกว่าต้องหักภาษีปีละสามหมื่นกว่าบาท
แล้วก็เสียสิทธิ์ตรงนั้นไปที่มันเป็นโครงการของรัฐ
ป้าบอกว่างงไปเป็นเจ้าของบริษัทตั้งแต่เมื่อไหร่
ทีนี้ทำยังไงล่ะคะตอนนี้ป้าทุกข์ใจเหลือเกิน
ก็เลยเอาเอกสารมาร้องกับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพิมาย
อยากให้ทางศูนย์ดำรงธรรมช่วยเหลือหน่อยนะคะ
เป็นแบบนี้ ป้าทำไมไม่ไปตรวจสอบ
ป้าก็เลยไป เทศบาล เทศบาลเขาบอก ไป ครับ
เขาเรียกอะไรนะ สัมปกรณ์
ทีพอเขากดออกมาเขาบอกป้าป้าจะได้ยังไง
ป้ามีบริษัทเขาว่าอย่างนี้เออฉันก็เลยงง
สงสารคุณป้าแล้วก็เห็นใจมากด้วยนะคะ
ทีนี้ป้าบอกว่าเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความ
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเอาผิดกับบริษัท
ที่เอาชื่อของป้าไปใช้เสียภาษีโดยมิชอบ
เพราะว่าป้าบอกว่าป้าก็เป็นแค่พนักงานรับจ้าง

หาเช้ากินค่ำมีรายได้วันละไม่กี่ร้อย

ยังไม่ถึงรายได้ต่อปีล้านกว่าบาทยังไม่ถึงเลย
ทีนี้ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาตรวจสอบ
ไปให้ถึงคนทำผิดให้ได้นะฮะ